แต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ

เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ชายวัยสี่สิบสองปีคนนี้เขาก็เลื่อยไม้ค่ะ
แต่ว่าเครื่องเจียร์ไฟฟ้าเกิดหลุดมือ

กระเด็นโดนแขนแขนเวอะหวะไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ

กู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลานะคะ
ต้องขออนุญาตย้อมสีภาพนิดนึง

เป็นภาพที่ทีมกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

จากการถูกเครื่องเจียร์ไฟฟ้าไปฟันเข้าที่แขนซ้าย

เหตุเกิดในซอยก๋วยเตี๋ยวเรือถนนอุตรกิจ
ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่

ผู้บาดเจ็บคือนายทวีศักดิ์อวยใจอายุสี่สิบสองปีนะ
ทีมกู้ชีพก็ไปปฐมพยาบาล
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้
นายทวีศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเลื่อยไม้อยู่หน้าบ้าน
ใช้เครื่องเจียร์ไฟฟ้าติดใบเลื่อย
ทีนี้เครื่องหลุดมือค่ะ
ก็เลยเกิดสะบัดไปถูกแขนซ้าย

เจ้าตัวก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วก็ นำตัวขึ้นรถเก่งของเพื่อนบ้าน

แต่ว่าบาดแผลเลือดออกเยอะมากค่ะ
ก็เลยให้กู้ภัยมาช่วยเหลือมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ

ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์แล้วนะคะ
เฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ